กับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้อากาศเปิดนะคะ

เหมาะสำหรับการทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
ใครมีแผลจะซักผ้าล้างรถหรือว่าโบกปูนเทปูนเนี่ยทำได้เลยค่ะ
เพราะว่าในระยะนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะคุณผู้ชมร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันหน่อยค่ะ
ภาคเหนือค่ะยังคงมีอากาศเย็นนะคะมีหมอกในตอนเช้ายอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบห้า องศาค่ะ
ภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิมีอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ สิบถึงสิบหก องศา
ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิราว สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาค่ะ
ขณะที่ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าเช่นเดียวกันนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบหก องศา คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิอยู่ราวๆ สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองเช่นเดียวกันค่ะร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
คุณผู้ชมคะในขณะที่สหรัฐอเมริกาอากาศค่อนข้างหนาวค่ะ แต่ว่าที่ประเทศจีนค่ะมณฑลกุ้ยหยางนะคะมณฑลกุ้ยโจวคุณผู้ชม สภาพอากาศอย่างที่เห็นแบบนี้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ